แต่ก็มีชาวบ้านบางคนค่ะเอาเรื่องภัยแรงมาเป็นข้ออ้าง
ตั้งวงเล่นไพ่เฉย อ้าวทำไมฮะ เป็นขออภัยเล่นพนันนะคะ เป็นมวยตู้
ที่อำนาจเจริญค่ะเขาบอกว่าคืออำนาจเจริญก็เจอภัยแรงจริงนั่นแหละ

น้ำไม่มีก็เลยตัดสินใจอ้าวตั้งวงเล่นมวยตู้แล้วกัน
ได้ไหมล่ะมันไม่ได้นะคุณผู้ชมตำรวจเขาก็จับกันไปค่ะ
เป็นฝ่ายปกครองนะคะ ชุดปฏิบัติการพิเศษฝ่ายปกครอง
อำเภอเมืองอำนาจเจริญก็ลงพื้นที่ปฏิบัติการ
จับกลุ่มนักพนันที่กำลังตั้งวงเล่นพนันมวยตู้
แล้วตั้งวงกันแบบโจ่งแจ้งมากอยู่ในร้านขายของชาวหมู่บ้านนาวัดค่ะ
พอเห็นฝ่ายปกครองเท่านั้นแหละค่ะวิ่งกระเจิดกระเจิง
ละทิศคนละทางเลยทีเดียวเจ้าหน้าที่ก็จับมาได้สิบคนถ้วนนะคะ
นอกจากนั้นไม่พอบุกไปที่บ้านเลขที่แปดสิบสามที่หมู่บ้านโคกสว่าน
ตำบลนาผือด้วยตรงนี้มีอีกหนึ่งวงค่ะ
นักพนันรวมตัวกันเล่นพนันมวยตู้เหมือนกันเลย
หนีกระเจิดกระเจิงอีกเหมือนกันเจ้าหน้าที่ก็ไปตามรวบมาได้สิบเอ็ดคน
มีของกลางเป็นทั้งเงินสดทั้งอุปกรณ์การพนันแล้วก็มีโทรทัศน์ด้วยนะคะ
นักพนันเขาบอกว่าไงรู้ไหมคุณก็ไม่ได้อยากเล่นหรอกนะพนันน่ะ
แต่ว่าช่วงนี้ฝนมันแรงอะน้ำในนาก็แห้งขอดทำไร่ทำนาไม่ได้เลย
ก็เลยไม่รู้จะทำอะไรอยู่เฉยมันก็ว่าง

ก็เลยมาพักผ่อนสมองซะหน่อยดูถ่ายทอดมวยทางทีวี
คือตั้งใจมาดูถ่ายทอดมวยทางทีวี
แต่แม่สักนิดนึงขอติดปลายนวมหน่อยได้ไหม

บางคนบอกอุ้ยนี่มาดูเฉยนะไม่ได้ลงเงินด้วยเลย
แต่ในเมื่ออยู่กลางวงตรงนั้นนะคะ

สุดท้ายก็ต้องโดนรวบตัวไปสองวงสองจุดโดนไปยี่สิบเอ็ดคน
ถูกดำเนินคดีข้อหาเล่นพนันโดยไม่ได้รับอนุญาต
แถมมีหนึ่งคนปัสสาวะม่วงอีกต่างหาก
ก็โดนดำเนินคดียาเสพติดไปอีกหนึ่งข้อหาด้วยค่ะ